กับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ

เวลาไปเที่ยวทะเลทีไรหลายคนถาม

คลื่นสูงไหมฝนเยอะหรือเปล่า

เอาเป็นว่าตรวจสอบพร้อมกันเลยดีกว่านะคะ
เราก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันเรื่องของสภาพอากาศต้องเช็คแบบวันต่อวันนะคะ
ร่องฝนเมื่อวานนี้อยู่ทางตอนกลางของประเทศ
วันนี้ถูกพายุโซลาที่เขาสลายตัวดึงขยับขึ้นไปให้อยู่ทางตอนบนของประเทศ
เพราะฉะนั้นฝนนะคะขยับจากตอนกลางไปอยู่ทางตอนบนของประเทศ
แต่ถามว่าภาคใต้เป็นยังไงก็ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ซึ่งเป็นลมมรสุมฝนประจำฤดูยังคงทำงานอยู่เลยก็ทำให้เกิดฝนแบบนี้
เห็นไหมคะฝนก่อตัวตั้งแต่ช่วงเช้าเลยในพื้นที่ริมทะเลค่ะ
แล้วหลังจากนั้นยกพลขึ้นบกไปเลยตั้งแต่ช่วงเที่ยงนะคะ
เที่ยงอาจจะยังอยู่ทางตอนกลางอยู่แต่พอบ่ายเท่านั้นแหละ
ร่องฝนขยับขึ้นไปฝนก็เลยขยับขึ้นตามไปเลยค่ะ
แช่ไปเลยนะคะบ่ายจนถึงช่วงค่ำโอ้โหตายแล้ว
นี่ค่ะพื้นที่ที่ต้องระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักประจำวันนี้
จะเห็นว่าพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือและภาคอีสาน
โดยเฉพาะภาคอีสานตอนบน หนักไปเลยจ้า
แล้วก็จะตกหนักแบบนี้ลากยาวไปเลยนะคะ
เพราะว่าร่องฝนยังคงพาดผ่านทางตอนบนของประเทศค่ะ
ส่วนเรื่องของคลื่นสูงอะไรขนาดนั้นล่ะคะ
โดยเฉพาะพื้นที่อันดามันนะคะจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสามเมตรส่วนอ่าวไทยตรงนี้กลางอ่าวจุดที่มีฝนก็อาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตร
ราะฉะนั้นเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งและงดกิจกรรมทางน้ำไปก่อน เอ้าแล้วฉันจะไปทำไมนะทะเลเนี่ยเอาดูเรื่องของอุณหภูมิต่อสักนิดนึงนะคะช่วงนี้ฝนตกค่ะอุณหภูมิก็เลยไม่ร้อนจัดนะคะอากาศเย็นสบาย